ยี่สิบสองบางที่ออกยี่สิบห้าบางที่ออกสามสิบ
ถ้าเงินยังไม่ออกแล้วอยากจะซื้อไก่

น้องเขาซื้อส่วนไหนขีดเดียว
ไม่บางทีมันอาจจะเป็นพวกแบบสรรอะไรพวกนี้ไง
สันในที่มันเป็นชิ้นอยู่แล้ว

คือมันน้อยจะกินพอเหรอ

แต่แม่ค้าบอกนี่คือความน่ารักของลูกค้า

แถมไปให้อีกก็แบ่งปันกันบ้าง

ยามที่ลำบากก็ช่วยกันแบบนี้นี่คือสิ่งที่ห้างใหญ่ให้ไม่ได้
ไปคุยกับพี่สุกัญญาเลยหรือว่าเจ๊เหมียวเป็นเจ้าของร้านน้องมิ้นไก่สดอะชื่อร้านน้องมิ้นแต่เจ้าของชื่อเจ๊เหมียวนะ ค่ะ

เป็นลูกจ้างขายไก่สดในตลาดสี่มุมเมืองแห่งนี้นี่แหละ
ต่อมานายจ้างเลิกกิจการไป

ขอเช่าแผงขายขายไก่ต่อเลย

ก็เลยขยายกิจการซื้อแผงขายไก่สดเพิ่ม

เปิดร้านมาได้สี่ปีกว่าสี่ปีกว่า

ลูกค้าประจำส่วนใหญ่เป็นคนไทยและแรงงานต่างด้าว

คือเจ๊เหมียวบอกไม่ได้อยากจะเป็นข่าวหรอก
วันนั้นมีลูกค้าประจำมาซื้อไก่แค่ขีดเดียว

ไม่คิดว่าลูกน้องจะมาโพสต์ลงโซเชียลครับ

ขาดบาทสองบาทหรือบางทีขาดห้าบาท

นี่ฮะจะทำให้โลกน่าอยู่ครับ
โอ้เจ๊เหมียวขอให้ได้กำไรนะ